สวัสดีครับ
ว้าวน่ากินมากคุณ
นี่ค่ะร้านลุงอ้วนข้าวหมูแดง
เป็นร้านเก่าแก่กว่าสี่สิบแปดปีแล้วนะ
อยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีจ้า
เป็นร้านขายข้าวหมูแดงที่รสชาติอร่อยกลมนะ
คุณดูนะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

แล้วมันได้บรรยากาศเนอะนั่งกินแบบนี้นะ
คุณวัญชัยอยู่กิติชัยหรือว่าลุงอ้วนอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านนะคะก็บอกว่า
พายเรือขายข้าวหมูแดงในตลาดน้ำดำเนินสะดว
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็คือ สี่สิบแปด ปีอะ
ข้าวหมูแดงของที่ร้านเนี่ยรสชาติจะหวานนำเค็มแบบเล็กน้อย
แล้วก็กลิ่นสมุนไพรหอมมาก
น้ำซอสหมูแดงรสชาติอร่อยกลมกล่อมและราคาเริ่มต้นที่จานละห้าสิบบาท

ขายดีมากวันหนึ่งเนี่ย๑๒๐๑๖๐จานนะจ๊ะ
และทีเด็ดของเขาคือการหั่นหมูแดงหมูกรอบ
หั่นหั่นแบบหลับตาหั่นยังได้เลยอะลุงอ้วนบอกงี้
หั่นผักหั่นหมูแดงหั่นหมูกรอบแบบสับด้วยความชำนาญ
ทักษะนี้นะใช้ประสบการณ์ล้วนเลย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบเป็นจุดขายเรียกลูกค้า

ไม่ต้องมองเลยอะ หันมา เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหระวังนิ้วลุง
จอมยุทธ์ต้องมาฝึกวิทยายุทธ์ที่นี่แล้วนะ

สุดยอดจริงแล้วร้านเนี่ยเปิดขายวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เท่านั้น
หยุดวันนักขัตตะเริกด้วยแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นนะจ๊ะ
มีโอกาสแวะเวียนกันไปตลาดน้ำดำเนินสะดวก

จ้าลุงอ้วนข้าวหมูแดง